เรื่องนี้เนี่ยเสียดายพี่เบิร์ตไม่อยู่
ไม่อย่างนั้นจะขอความรู้คือพี่เบิร์ตชอบร้องเพลง
เสียงเขาดีก็เลยอยากรู้ว่าเวลาไปร้านคาราโอเกะเนี่ยเป็นหมื่นเลยเหรอ
ร้านนี้คุณผู้ชมอยู่ที่เชียงใหม่ครับ
ผู้หญิงคนนี้ก็พาเพื่อนที่กลับจากต่างประเทศเนี่ยไปเที่ยวไปร้องเกกันพี่น้ำแข็ง
ปรากฏว่าเช็คบินออกมานั่งไม่ถึงสองชั่วโมงออกมาสามหมื่น

คนนี้คือคุณธัญกรอายุ ยี่สิบแปด ปีก็เอาหลักฐานนี่ที่เปิดมือถือให้ดูเป็นสลิปโอนเงินครับ
เอาไปแจ้งความกับพนักงานสอบสวนสภ.เมืองเชียงใหม่
เธอเนี่ยเล่าให้ฟังว่าเมื่อวันพฤหัสบดีที่ผ่านมาสองพฤศจิกายน
เธอพาญาติที่เพิ่งกลับจากต่างประเทศเอาเป็นญาตินะ
ไปร้องคาราโอเกะร้านแถวข่วงประตูท่าแพ
เข้าร้านไปตอนห้าทุ่มครึ่งไปถึงปุ๊บร้านบอก
คุณลูกค้าต้องเรียกเด็กมานั่งดริ้งสองคนนะ

มันมีเกะหลายรูปแบบหรือเปล่าดอม
ที่พี่เบิร์ตเคยบอกไว้เขาก็บอกว่าเกะมันมีหลายรูปแบบมา

ทีนี้คุณธัญกรก็เรียกมาสามคน
ค่าดริ้งชั่วโมงละห้าร้อยบาทต่อคน

มีเด็กนั่งดริ้งเข้ามาเพิ่มอีกสามคน
เดิมทีสามมาอีกสาม เป็นหกแล้วนะ

คนหลังเนี่ย พนักงานบอกว่า

อ๋อเป็นมาม่าซังน่าจะเป็นน่าจะเป็นตำแหน่งอะไรสักอย่าง อะคุณผู้ ชมฮะเออเออเออเออ

เช็คบินไหมเช็คบินก่อนรอบแรกเนี่ยโอนไป ห้าพันหนึ่งร้อยยี่สิบห้า บาท
ร้องเพลงไปหนึ่งชั่วโมงครับเบียร์หมด

ชุดละ สิบสอง ขวดก็รวมเป็น

แล้วก็เรียกเก็บเงินอีกอีกสองรอบ
จ่ายไปอีกห้าพันกว่าบาทรวมเช็คบินสามครั้งเนี่ยจ่ายเงินไป หนึ่งหมื่นสี่ร้อยสามสิบห้าบาท
ครั้งสุดท้ายที่เธอโอนจ่ายไปก็คือตอนตีหนึ่งสิบสี่นาทีครับ
พอตีสองกำลังจะกลับแล้วพนักงานถือบินมา

มายังไงอะ อีก สามหมื่นหนึ่งพัน บาท
พนักงานอ้างว่าเป็นค่าเด็กนั่งดริ้ง
เดี๋ยวก่อนแล้วก็ค่าเด็กนั่งดริ้งตอนแรกบอกว่าอะไรอะสามคนชั่วโมงละห้า

แล้วก็แต่อีกสามคนที่เพิ่มมานะไม่ได้คิดตังค์แล้วไง

แล้วมายังไงสามหมื่นหนึ่งพันบาทไอ้เช็คบินรอบสุดท้ายเนี่ย
หรือว่าค่าน้ำส้มนี่แก้วมันเป็นหมื่นวะ

คุณธัญกรยืนยันว่าจ่ายไปหมดแล้ว
ก่อนหน้านี้เขาโอนจ่ายไปตั้งสองรอบแล้วไง
รอบนี้จะให้จ่ายอีก สามหมื่นหนึ่งพัน บาท

แล้วเธอก็เอาสลิปที่โอนเงินครั้งก่อนนะนะให้ดู

สักพักหนึ่งมีผู้หญิงร่างทวมเดินเข้ามาคุยอ้างว่าเป็นเจ้าของร้าน
มาขู่คุณธัญกรบอกว่าจ่ายมาสามหมื่นหนึ่ง

แล้ว ก็เรียก กาดมานั่งประกบเธอเลย โอ้โ ฮ อ้อ

กลัวสิก็ต้องจ่ายไปเนี่ยสองหมื่นห้าเนี่ย

ไอ้สามหมื่นเอ็ดอะรอบรอบสุดท้ายอะเขาเขาไม่ให้เรากลับเหรอ เขาบอกเลยเหรอ บอกว่า ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ เออไม่งั้นปล่อยตัวกลับไม่ได้ เพราะว่าเรามีแบ็คผู้ใหญ่ที่นี่คุมอยู่ สามหมื่นห้ากว่า แค่สองชั่วโมงนะคะ สรุปคืนนั้นเราหมดไปเท่าไหร่ ครับ ยังมีช็อกกว่านี้คุณผู้ชมฮะ คือบิลสามหมื่นเนี่ยเธอก็ว่าช็อกแล้ว หล่อนี่ยังไม่จบอีกเหรอ เออ
ย้อนกลับไปดูที่ร้านคาราโอเกะ

เหลือแค่เก้าอี้ไม้สักสองสามตัวอยู่หน้าร้านนะคุณผู้ชม
แล้วคือปิดร้านหลังจากที่พี่เขามีปัญหาเรื่องนี้
ได้ไปสองหมื่นห้าแล้วไปตั้งตัวได้เลยเนี่ยหรือยังไงปิดร้านเลย
ต่อมามีบุคคลที่อ้างว่าเป็นตัวแทนจากทางร้านติดต่อมายัง

เจรจาจะขอโอนเงินคืนให้หมื่นหก
แลกกับจบจบไปแล้วกันคุณธัญกรนะจบจบไปหมื่นหกไป
ส่วนเงินที่เหลืออีกเก้าพันน่ะ

อ๋อไอ้น้ำส้มที่บอกไม่ต้องจ่ายค่าตัว

แต่นี่ยังขอค่าตัว เก้าพัน เป็นค่ามาม่าสั่ง
แต่คุณธัญกรยืนยันว่าไม่ได้

ต้องคืนให้หมด สองหมื่นห้าพัน เลยถ้าไม่จ่าย
โน่นเจอกันโรงพักครับ